รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น
คุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
โรงพยาบาลบอกว่าญาติห้ามเฝ้านะ
เยี่ยมได้แต่เยี่ยมเป็นเวลา
พอญาติมาเยี่ยมสิ่งที่เห็นก็คือ
มดตอมแผลที่มือของคุณตาเยอะมากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าเฮ็ดจังได๋มื้อเช้าแม่มันเลยจะว่าเลียดดำ อืม กลัวแม่นั่น
ญาติผู้ป่วยเห็นแบบนี้ตกใจค่ะ
ว่ามดตอมเยอะมากเลย

พอถามพยาบาลพยาบาลก็บอกว่า
ก็เดี๋ยวใช้แป้งโรยมดมันก็หนีไปเอง

อันนี้คือญาติเขาถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐานนะคะ

มันเกิดคำถามว่าทำไมปล่อยแบบนี้

ไม่สามารถปัดสะบัดมดให้มันหลุด
แล้วปล่อยไว้แบบนี้แล้วมดกัดมดตอมแผล

ใช่พี่อุ๋ยแต่ขยับไม่ได้ไง

ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่คุณแม่ของเจ้าของโพสต์
ซึ่งก็คือลูกสาวของคุณตาลูกสาวคุณตาเป็นคนโพสต์นะคะ
บอกว่าตัวผู้ป่วยอะค่ะวัย แปดสิบหก หลงหลงลืมลืมตั้งแต่ปีที่แล้ว
เดือนก่อนก็ล้มแขนขาอ่อนแรง

แล้วก็ถูกส่งตัวมารักษาโรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเมื่อหกตุลาคม
พอไปเยี่ยมเนี่ยผู้ป่วยก็ร้องอื้ออื้ออื้อมดมดมดพยายามจะบอกอะค่ะ
ก็เลยมองไปเอ๊ะไหนมดไหนมดโอ้โหเต็มมือเลย
วิ่งไปบอกพยาบาลแล้วนะคะพยาบาลหน้านิ่ง
ไม่ได้ตกใจไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องรีบไปช่วยคุณตาหรืออะไร
พยาบาลบอกแค่ว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวรีบเอาแป้งไปโรย
มดมันก็หนีไปเอง ก็ทำตามพยาบาลบอกนะคะ
ก็เอาแป้งไปโรยแต่ก็ต้องตกใจอีกเพราะว่าเปิดเสื้อขึ้นมา
เป็นรังเลยอะมดแดงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งแขนทั้งหลังถูกมดกัดเป็นแผลเต็มตัวไปหมด
ก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เพื่อเป็นหลักฐาน
พยาบาลกลับมาต่อว่าว่าถ่ายคลิปทำไม
เธอก็กลัวตกใจก็รีบปิดกล้องมือถือ
แต่เธอก็มองว่าทางโรงพยาบาล
ควรจะดูแลเอาใจใส่คนไข้มากกว่านี้หรือเปล่า
เป็นคุณพ่อใครเป็นคุณตาของใคร
ลูกหลานเห็นแบบนี้ไม่มีใครทนได้หรอก
ที่ปล่อยให้โอ้โหเหมือนแบบมดทั้งรังเลยอะ

ก็เลยถอดเข็มไปไปเสียบของไม่ ครับ
กิ่งมือเราบ่เป็นหยังดอกเอาไปโรงพยาบาลน่ะนะ
มันกลายเป็นแผลเส้นเลือดแตกล่ะคือ
บัดนี้ถอดออกแล้วว่าบ่เปลี่ยนผ้าให้ไหม
ผ่านให้ว่าเลือดดำปึ๊ดเลยเลือดแห้งเลยไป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

รถส่งต่อกลับบ้าน นักข่าวก็ต้องถามเพิ่มละค่ะว่า
อ้าวแล้วทำไมมดถึงขึ้นตัวผู้ป่วยแบบนี้ ผอ. อ่า
ตอบว่า ผ้าห่มของผู้ป่วย หย่อนลงมาจากเตียง
อืม แล้วลงไปอยู่ที่พื้น มันเป็นทางผ่านให้มดไต่
ขึ้นไปบนตัวผู้ป่วย อันนี้คือคำตอบของผู้อำนวยการโรงพยาบาลขอนแก่นค่ะ อ๋อเหรอฮะ
คุณผู้ชมค่ะ ก็ผอบอกว่าทางโรงพยาบาลดูแล
ตอนนี้ดูแลร่างกายสะอาดแล้วไม่มีมดไม่มีอะไรแล้วสะอาดแล้ว
ก็จัดรถส่งตัวกลับไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอีกแห่งหนึ่ง
ก็จะได้อยู่ใกล้ชิดกับครอบครัวมากยิ่งขึ้น ทีเนี้ยผอ.อืม โรงพยาบาลบอกว่า
เรื่องของการเยียวยาเนี่ยโรงพยาบาลไม่ได้ปัดความรับผิดชอบนะ
เดี๋ยวก็จะดูแลตามความเหมาะสมเพราะว่ามันจะเป็นไปตามสิทธิ์
ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด พรบคุ้มครองผู้เสียหายจากการรับบริการทางสาธารณสุข
ตรงนี้หมายความว่าคุณตาท่านเป็นผู้เสียหายนะคะ ครับ
จากการรับบริการทางสาธารณสุขผอ.เองก็ยอมรับว่าจะเยียวยาตามกฎหมายมาตรานี้
อ่าก็ก็รู้ต้นเหตุแล้ว เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเนี่ย
ท่านผอก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ของท่านเนี่ยไปเยี่ยมผู้ป่วยบ่อย
แปลว่าที่พื้นมดก็ต้องเยอะมากเหรอคะหรือยังไง